รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอเชอรี่เช่นเคยนะครับ
แหมวันนี้รู้สึกว่าแสงดีเวอร์ สดใสเปล่งปลั่งสว่างวาบ ทำไม
เพราะว่าหน้าผากที่ฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอขาวสวยอยู่แล้ว
ขอบพระคุณค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรา

เออมีข่าวอย่างนี้คุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่ว่าเขาบอกว่าอะไรเวลามีน้องมีนัดกัน

ล่าสุดเขาไปกันที่ฟิตเน็ตของสาวเจนนี่ค่ะ

เจ้าเดิมคริสหอวังหายไปค่ะ

อันนี้แหละก็ถูกจับตามองตลอดเวลา
เรียกได้ว่าส่องทุกอิริยบทนะคะ

หลังจากที่เจนนี่เทียนโพสุวรรณวุ้นเส้น
แอนอลิชาเจนสุดาแล้วก็นานา
มีการโพสต์ภาพลงในอินสตราแกรม

แต่ในภาพเนี่ยขาดคริสหอวังไป

งานนี้ก็เลยชาวเน็ตขอตีความอีกแล้วนะคะ

วุ้นเส้นก็เลยขอเคลียร์ประเด็นนี้ค่ะ

ก็เลยไม่ได้อยู่ในภาพด้วยนั่นเอง

หรือว่าแก๊งแตกตามที่มีข่าวออกมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าก็เป็นเรื่องขำชินและมีข่าวแบบนี้
พอสมาชิกแก๊งไม่ครบก็บอกว่าทะเลาะกัน
ซึ่งแก๊งเราก็ยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมค่ะ
ไปถ่ายรายการ Good Morning นางฟ้าโชว์ซึ่งรายการเราอะมีพิธีกร ห้า คน แต่ว่าคริสไม่ได้เป็นพิธีกรรายการนี้ก็เลยไม่ได้อยู่ในนั้น แล้วเจนนี่ก็เป็นแขกรับเชิญเฉยๆ ก็ไปช่วย
โปรโมทกันแล้วก็ถ่ายรูปลง ไอ จี ซึ่งจริงไม่ไม่มีอะไรเลย หลายคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยทำไมไม่มีคริสรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คริสแบบแน่นงานแน่นมาก ซึ่งถ้ามีโอกาสหลังจากนี้ก็คงต้องชวนไปอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่า
เจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่วันนั้นมันเป็นโอกาสที่แบบ
ได้รวมกันหกคนก็เลยต้องถ่ายรูปลงบ้าง
แตกอีกแล้วเหรอแตกบ่อยมากเลยอะ
ก็จริงไม่เคยแตกนะคะ
แล้วก็มันถ้ามันแตกจริงมันต้องมีอะไรที่แบบ

หรือว่าต้องเป็นสาเหตุที่
คนอาจจะแบบว่าหาเหตุผลกันเยอะแยะมากมาย

เราไม่ได้มีทำอะไรเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบมันไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ

ก็ถามว่าลึกก็คงแบบ

ทำไมเป็นข่าวแบบว่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
มันมันอยู่มานานแล้วอะวงการนี้
ก็เข้าใจว่ามันต้องมีข่าวเดี๋ยวผ่านมาก็ผ่านไป
เอาจริงคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมนัดรวมรุ่นกันเนี่ย

ก็ต้องมีติดงานบ้างติดอะไรบ้างแหม

ตั้งแก๊งตั้งกวนดิฉันกลัวใจตัวเองมากเลย
เพื่อนบอกว่ามีธีมแบบนี้เจอกันวันนี้กี่โมง
ท้ายที่สุดแล้วค่อยลดล่อยหล่อกันไป
ทีละคนสองคนจากสิบเหลือแปดเหลือเก้าห้าไปเหลือห้า
คนก็จับตาว่าเวลาคนสวยมาอยู่รวมตัวกัน
มันมักจะมีปัญหาจุ๊กจิ๊กนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนู่นนี่
คนก็พยายามจะให้เขากลุ่มแตกมาหลายทีแล้ว
แต่ว่าไม่สำเร็จเขาบอกไม่แตกนะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันปกตินี่แหละ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตปกติก็เขามีงานเยอะก็ว่ากัน
ไปนะคะถ้าเกิดว่างานเคลียร์กันได้เดี๋ยวกลับมารวมตัวเขาก็จะได้ข่าวมาอีก

อันนี้ที่ฉันอ่านข่าวล่วงหน้าให้เลย